คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พ่อกระรอกน้อยของเรากันบ้างดีกว่า

โทษประหารคือเพลงเนี่ยอกหักรักคุดแน่นอน
แต่ในชีวิตจริงของพี่อ๊อฟตรงกันข้ามเหลือเกิน
เพราะเจ้าตัวยอมรับว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาดูใจอยู่กับนักร้องสาว
ธัญญาอาสยามมากว่าแปดเดือนแล้ว
แต่ยังไม่ขอใช้สถานะคำว่าแฟน
เป็นเพียงแค่คนรู้ใจระยะสุดท้ายจ้า
ทำดีซะละเกินนะคะ
ต่างขอเวลาที่จะศึกษากันอีกสักแบบสองสามเดือนอะไรอย่างนี้
ผมว่าว่าประมาณนั้นเพราะว่าเพิ่งจะคุยกันมาได้แปดเดือนเอง
เขาเขามาเตะเราเนี่ยฮะคือคือเตะแบบกล่องดวงใจเราอะ
ไม่ได้หวังอะไรเลยกับการที่แบบ

พ่อแม่เราก็โอเคเลยไฟเขียว